แต่เรื่องร่างกายเราดูแลดีอยู่แล้วแล้วเรื่องจิตใจล่ะ อะไรจะ เป็นที่พึ่ง จิตใจของ เราคุณผู้ชมค่ะนี่เลยเกินต้านเจ้าแม่นาคีคุณผู้ชมค่ะบอกเลยคนนี้เนี่ยอิทธิฤทธิ์เนี่ยสุดยอดจริงๆตรวจ โควิดมาก็หลายครั้ง ล่าสุดเนี่ยผลออกมาแล้วนะ เดี๋ยวไปดูซะหน่อยละกันว่าผลโควิดของแต้วล่าสุมีอะไรให้ พึ่งไหมเออใช่มี ที่พึ่งไหม คะ เออ อืม ใช่ เป็นไง บ้างคะ ดเป็นยังไง วงแดงๆนั่นคุณผู้ชม ค่ะ บอกเลยนี่คืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของเจ้าแม่นาคีแน่ๆแต้วณฐพรคุณผู้ชมค่ะเสี่ยงโควิด เป็นลบ อ๋อ ค่ะ
แล้วหลายครั้งตรวจมาแล้วหลายรอบทุบสถิติคนบันเทิงไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วใครจะคิดใครจะคิดคุณผู้ชมค่ะ
แต้วเนี่ยนะทำเหรียญเจ้าแม่นาคีวีรสตรีโรดโควิดจริงคุณผู้ชมค่ะ
เหรียญเจ้าแม่ของจริงไม่ใช่เหรียญทิพย์นะคะ
คือก่อนหน้านี้แฟนก็มโนเออ
สุดเนี่ยนะทำจริงมาดูชื่อเหรียญกันนิดนึงนะ
ว่าชื่อเหรียญว่าอะไรชื่อนี้เหรียญชื่อว่า
เจ้าแม่นาคีรุ่นวีรสตรีต้านโควิด
เนื้อใหม่เสี่ยงทุกรอบ รอดทุกรอบ เลยอะ
ปลดล็อกสกินทองไปเลยจ้า
เปิดรับพรีออเดอร์เมื่อวานนี้โอ้โหคุณผู้ชม
ถล่มทลาย ไม่ทันรุ่นแรกเนี่ยเขาบอกว่าผลิตมาร้อยอัน ทันไหมคุณอะ
ทำมาสองแบบทำมาแบบกิ๊บตอกกิ๊บตอกก็คือแบบที่ติดโทรศัพท์ด้านหลัง
แบบนี้ นะคะ คุณผู้ชมดูรายละเอียดไม่ธรรมดานะจ๊ะ นี่ไงรีวิวเองเลย
เลี่ยมกรอบโลหะชุบลงยาพร้อมเชือกถักคล้องคออีกด้วยอ่า เออ
ทำมาแค่แบบเดียวมีอีกแบบด้วยคุณผู้ชมค่ะทำสติ๊กเกอร์พกติดตัวไว้
อุ่นใจค่ะ นี่คุณผู้ชมแล้วนี่นะทำเอาขำคุณผู้ชม แล้วรายได้ทั้งหมดนะ
โดยไม่หักค่าใช้จ่ายแต้วเนี่ยมอบให้กับสถาบันบำราศนราดูนค่ะ
แล้วก็มูลนิธิ รามาธิบดีนะช่วยเหลือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดทำบุญเนาะ
คุณผู้ชมค่ะว่าแล้วบันเทิงไทยรัฐของเราก็อยากรอดบ้าง
เราไปทำข่าวกันมาหลายที่หลายสถานที่เหลือเกินคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยเราก็เลยจำลองเหรียญมาเลยละกัน ค่ะ
เป็นรุ่นเจ้าแม่นาคีต้องรอดเสี่ยงทุกรอบรอดทุกรอบแบบนี้
เป็นยังไงคุณผู้ชมยังยังไม่สาธุเก้าเก้ากันอีก
สาธุแล้วจ้ะแม่จ๋า นี่ต้องบอกอย่างนี้นะ มันก็มี
มค่ะย้ำว่านี่ของจำลองนะคะถ้าใครอยากจะทำบุญกับสาวแต้วนะ
ติดต่อไปที่ไอจีแต้วแล้วกันนะคะอันนี้ขำนะ
อย่าคิดมากคุณผู้ชมแต่ขอให้รอดปลอดภัยทุกคน
ญ่ขนาดนี้กันโควิดหรือกันกระสุน

เผื่อน้องแต้วดูนะคะฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ

แต่หนูทำมาน้อยนะ พวกพี่ซื้อไม่ทันค่ะ

เจ้าแม่นาคีรุ่นวีรสตรีต้านโควิด

นี่นัมเบอร์วันนะน้องนะถือว่าเป็นสีสันละกันช่วงนี้นะคะ